คุณผู้ชมคะมีคนสมหวังก็ต้องมีคนผิดหวัง
อันนี้ยังไม่ได้พูดไปถึงวันออกรางวัลนะ

เพราะว่าจะให้ดูค่ะว่าคนคนนี้เขามารอที่หน้าตู้
คิดดูสินอนรอสองคืน
สองคืนเลยเหรอ ใช่ค่ะแล้วท้ายที่สุดเขาได้คิวที่หนึ่งเลย
แต่ตอนไปกดปรากฏว่าไม่ได้
เอาเพราะอะไรถึงไม่ได้สิทธิ์มันเต็มแล้วคุณผู้ชม
อันนี้พาไปดูที่สาขาสารกลางจังหวัดขอนแก่น

มีผู้ค้ามาต่อคิวจะกดจองสลาก
แต่ทีนี้พอถึงเวลาเปิดจองปั๊บ
รุมมาตุ้มกันอยู่หน้าตู้ค่ะคุณผู้ชม
สมหวังก็มีผิดหวังก็มาก
ทีนี้ค่ะคุยกับทางนายปานชัย

บอกว่าหูยผมมาจากต่างอำเภอ
คิดดูสิเจ็ดสิบโลกว่าผมจะมาถึงหน้าตู้นี้
นอนเฝ้ามาล่วงหน้าสองคืนผมตั้งใจเลย
ขอเถอะขอเถอะขอให้ได้คิวที่หนึ่งเถอะ

แต่ตอนกดเอากดจองไม่ได้
ตู้มันขึ้นข้อความมาบอกว่าเครือข่ายล่ม
แล้วหลังจากนั้นพยายามกดกดกดกดกดหลายรอบ
กดไม่ได้ค่ะแล้วท้ายที่สุดข้อความขึ้นมาแล้ว
ว่าสิทธิ์จองโคต้าสลากงวดนี้เต็ม

หมายความว่าอะไรอะทีนี้ถามคุณปานชัยจะทำยังไงต่อบอกโหผมผมเซ็งมากอะผม คงต้องไปซื้ออืม
จากคนที่กดจองได้มาหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวครับ
เสียงสะท้อนของพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยลอตเตอรี่

แต่คือมันอีกช่องทางหนึ่งก็คือ

บางคนเขาจะบอกว่าทำไม่เป็นใช่ไหม

แล้วบางคนอยู่ในพื้นที่เน็ตแรงไม่แรงด้วยไง
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ เออเขาบอกมาที่ ตู้ชัวร์กว่า

ยังเป็นโทรศัพท์แบบปุ่มกดอยู่ชาวบ้านต่างจังหวัดแบบนี้ค่ะ

ดูอีกคนนึงอันนี้นี่ก็เคยเป็นข่าวเป็นคราว
เสียชัยยะชาวยะโสธร

มีวงจรปิดแล้วก็ลงชื่อเอาไว้ไงว่าเสียชัยยะ

ล่าสุดเสียชัยยะได้ชัยชนะแล้วค่ะ
ได้แล้วกดจองสลากได้แล้ว

เปล่าคนละตู้กันคนละตู้คนละที่
แต่ว่าไอ้ตู้ที่ไปจองอีกตู้นึงตู้อื่น
เมื่อกี้นี่สองคืนใช่ไหมของผมสามคืนคนอื่น

ใช่ค่ะเอามาปูนอนอยู่นี้อันนี้คือในขนส่ง
นี่เดี๋ยวรออยู่ข้างตู้แบบนี้เลยค่ะ
ที่เสียได้เนี่ยจริง
คนเขาใช้เวลาในการกดจองนานไหม
บอกอุ้ยไม่ถึงสี่นาทีมันก็เต็มแล้วเออ
มันก็คนที่เหลือหลังผมว่าไม่ได้แล้วทีนี้พอผมได้เรียบร้อยแล้ว
เก็บที่นอนเก็บหมอนขึ้นรถกลับเลยค่ะ
นี่รอบนี้คราวนี้ได้สมหวังนะคะเป็นเพราะว่ามานอนรอสามคืนนะคะ